เพราะว่ากู้ภัยฉะเชิงเซายังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
พลัดตกแม่น้ำบางประกงตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของวันที่สิบธันวาคมค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยค้นหากันมาตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้ว

ให้คุณผู้ชมดูจังหวะในช่วงของกู้ภัยที่ช่วยกันงมหาร่างของสามเณรไตรกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะวันนี้กู้ภัยฉะเชิงเซานำกำลังกันมาสิบห้านาย
แล้วก็มีเรือเครื่องนะคะอุปกรณ์ช่วยค้นหาเนี่ย
ไปกันสองฝั่งค่ะแล่นเรือคู่ขนานริมฝั่งแม่น้ำ
หาร่างของสามเณรไตรปานทองวัยสิบสี่ปี
ที่ตกน้ำอยู่ที่ท่าน้ำหลังวัด
เป็นวัดโสธรวรารามวรวิหารนะหัวค่ำวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งหามาตลอดทั้งวันก็ยังไม่เจอค่ะ
น่าจะต้องมีการกลับไปประชุมวางแผนแนวทางค้นหาใหม่วันพรุ่งนี้
ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยมีครอบครัวแล้วก็ยายของสามเณรไตร
จุดทูปไหว้ขอขมาที่ท่าน้ำนะคะ
ขอขมาพระแม่คงคาบอกว่าให้เปิดทาง

โดยเธอบอกว่าคุยโทรศัพท์กับสามเณรเกือบทุกวันเลยช่วงหัวค่ำ
ยังเตือนอยู่บ่อยว่าอย่าไปเดินเล่นแถวแม่น้ำ

เพราะว่าสามเณรเองเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น

ใช่ค่ะสั่งห้ามเขาแม่บอกว่าเขาบอกมีเพื่อนบอกมีเพื่อน
ถ้าเนรหยอกกับเพื่อนถ้าเนรพัดตกไปเนรก็ช่วยตัวเองไม่ได้

ก็บอกเนรอย่าไปสายแม่น้ำนะ ถ้าเนนยิ่งมีเรื่องมีราวอย่างนี้เนนอย่าไปเดี๋ยวใครเขาแกล้ง
ย้ำแล้วก็ประกาศเสมอว่า บริเวณจุดนี้ ถ้าเลยยามวิกาลเลยเวลา สิบแปดนาฬิกา ไม่แนะนำให้มานะเพราะว่า มันมันมืดความจริงก็มีแสงสว่างอยู่แต่ความจริงคือเราไม่อยากให้เข้ามาเราก็ประกาศห้ามเป็นปกติเมื่อคืนนี้ยังขอร้องว่าอย่ามาใช้น้ำนะเพราะว่าสามเณร มักจะมาเดินเล่นบริเวณนี้บ่อย ก็เป็นปกติ
เป็นธรรมชาติเพราะช่วงเย็นอากาศจะดี เบื้องต้นเจ้าอาวาสบอกว่าอาจจะมีการติดป้ายเตือนแล้วก็มีการเอาห่วงยางชูชีพอะไร เงี้ยไปไว้บริเวณนั้นเผื่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแต่ณตอนนี้สี่ทุ่มสิบแปดนาทียังไม่เจอร่างของสามเณรไตรนะคะ ครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใช่ค่ะ